ค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
วันนี้วันศุกร์แล้วมีหลากหลายเรื่องราวให้อัปเดตกัน
หลายคนค่อนข้างให้ความสนใจเรื่องของวัคซีน

เมื่อวานนี้มีข่าวนะคะลักษณะแชร์ออกมาในโลกโซเชียลมีเดีย
บอกว่ามีการนำเข้ายี่สิบล้านโดสฟรีด้วย
ทีนี้หลายคนเริ่มสนใจแล้วนะคะว่า
ลงทะเบียนช่องทางไหนอยากจะรับวัคซีนทำอย่างไร
แต่นับจนถึงวันนี้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะตอบทุกคำถามที่คุณผู้ชมสงสัยนะคะว่ามีกี่โดสจองอย่างไร
หรือว่าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่หรือฟรีไหมนะคะ
เรื่องนี้ค่ะราชวิทยาลัยจุฬาพรกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็ออยเขาร่วมกันแถลงข่าววันนี้เนี่ยนั่งเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ
เป็นการบูรณาการความร่วมมือนำเข้าวัคซีนโควิดทางเลือกซิโนฟาร์ม
ย้ำใช้คำว่าวัคซีนโควิดทางเลือกนะคะ
เรื่องนี้นายแพทย์นิธิมหานลเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์บอกว่า
เบื้องต้นวัคซีนซิโนฟาร์มที่ทางราชวิทยาลัยนำเข้ามาช่วงมิถุนายนนี้เนี่ย
มีแค่หนึ่งล้านโดสนะคะไม่ใช่ยี่สิบล้านโดสค่ะ
มีหนึ่งล้านโดส และวัคซีนนี้เป็นวัคซีนทางเลือกที่จัดทำโดยงบประมาณของราชวิทยาลัย
เพราะฉะนั้นไม่ฟรีนะคะเพราะมันคือวัคซีนทางเลือก
ไม่ใช่วัคซีนของรัฐบาลไม่ใช่วัคซีนหลัก แต่เรื่องราคาเนี่ยจะมีการกำหนดราคาจากต้นทุน
ทั้งเรื่องค่าขนส่งค่าประกันวัคซีนรวมเข้าไป โดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไม่คิดกำไรอะไรเลยนะคะ
คาดว่าน่าจะอยู่นะใช้คำว่าน่าจะนะคะน่าจะอยู่ที่โดสละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
โดยตอนนี้เนี่ยทางราชวิทยาลัยบอกว่ามีเอกชนติดต่อขอซื้อมาสองหน่วยงานแล้วค่ะ
คือสภาอุตสาหกรรมกับปตทแล้วก็มีอบจบางจังหวัดติดต่อเข้ามาด้วยนะคะ
โดยก่อนหน้านี้คณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยก็มีการแถลงข่าวอนุมัติ
วัคซีนซิโนฟาร์มที่มาขอขึ้นทะเบียนนำเข้าโดยบริษัทไบโอเจเนเทคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งวัคซีนซีโนฟาร์มนี้เนี่ยเป็นเชื้อตายที่ผลิตโดยสถาบัญชีววัตถุกรุงปักกิ่งนะคะ
ก็คือมีชื่อซิโนฟาร์มอยู่ในนั้นด้วย นอกจากไฟเซอร์โมเดอร์นาต่างๆ นานา
โดยวัคซีนนี้ค่ะ ลักษณะการฉีดก็คือจะต้องเป็นการฉีด สอง เข็มนะคะ ระยะห่าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด วันระหว่างเข็มค่ะ
มาดูกันหน่อยคุณผู้ชมตอนนี้ออยเนี่ยอนุมัติวัคซีนที่จะสามารถนำเข้าในไทยได้เนี่ยกี่ค่ายกี่เจ้าแล้วนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้มี ห้า บริษัทแล้วค่ะ ก็อยู่ระหว่างการทยอยยื่นเอกสารประเมินคำขอขึ้นทะเบียนอีก สอง บริษัทนะคะ
เดี๋ยวขยายให้คุณผู้ชมดูแล้วกันสำหรับห้าบริษัทที่อย.อนุมัติไปแล้วเนี่ยนะคะ
ส่วนกรณีที่สำนักงานสาธารณสุขของอังกฤษโอ้โหประกาศออกมาช่วงเช้าๆหลายคนเปิดฟีดตกใจ
เรื่องนี้หน่วยงานสาธารณสุขของไทยเห็นแล้วมีการโต้กลับทันทีค่ะ
นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคระบุนะคะ บอกว่าเชื้อดังกล่าวมาจากชายชาวอียิปต์
เขาเป็นผู้ช่วยนักบินเดินทางมาประเทศไทย ยี่สิบหก มกราคม ถูกส่งตัวที่รักษาที่โรงพยาบาล รักษาจนหายค่ะ
ผู้ช่วยนักบินรายนี้เดินทางกลับประเทศทันทีและไม่พบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้รายอื่นเพิ่มเติมจากผู้ป่วยรายนี้
คือไม่พบจากคนนี้ค่ะในประเทศไทย ดังนั้นตามหลักการแล้ว คุณหมอบอกว่าไม่ควรเรียกว่าสายพันธุ์ไทยนะ
เช่นเดียวกับนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ระบุว่าถ้าต้นตอมาจากอียิปต์ไม่ควรเรียกสายพันธุ์ใส่ไทยสิ
ก็เรียกว่าสายพันธุ์บราซิลไปไม่ได้เอาคำว่าญี่ปุ่นมาเกี่ยวข้อง ดังนั้นก็ไม่ควรเรียกว่าสายพันธุ์ไทยเช่นเดียวกัน
ก็คือเขาบอกว่ามันควรจะเป็นสายพันธุ์อียิปต์หรือเปล่า เพราะว่าต้นตอมันไม่ได้มาจากบ้านเราอะนะคะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีมีความเห็นเรื่องนี้เหมือนกันนะคะนายกบอกว่าเออมันก็มีทุกสายพันธุ์นั่นแหละ
ถ้าเป็นก็รักษาได้นายกว่าอย่างนี้นะคะ
สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมตัวเลข สูงจนคุณผู้ชมอยากบอกแบบนี้อย่าเพิ่งชินชานะ
ตัวเลขสูงแบบนี้ทุกวันจนบางคนเริ่มรู้สึกชินแล้วแต่ไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกชินชาเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่เราสมควรจะชินและไม่ใช่เรื่องดีด้วย
ตัวเลขวันนี้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า รายนะคะ ติดเชื้อในประเทศคือ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ราย ติดเชื้อในเรือนจำ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ รายค่ะ
ตอนนี้ผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ารายแล้วนะคะ ส่วนผู้เสียชีวิตนี่ก็ไม่อยากให้ชินชาเหมือนกัน ไม่อยากให้วันนี้ตื่นมาแล้วคุยกันว่าวันนี้กี่ศพ แต่วันนี้ตัวเลข สามสิบสี่ ศพนะคะ อ๋อ
อย่างที่คุณอรัชพรบอกไปอย่าเพิ่งชินนะคะ ห้ามชินเด็ดขาดเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดนะคะ
ป้องกันตัวเองหนึ่งและไปลงทะเบียนให้ไวเลยเกี่ยวกับเรื่องของการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ค่ะ